ต่อกันที่สาวคนนี้กันบ้างนะคะนิโคเทริโอค่ะ
เป็นคุณแม่คนสวยสวยไม่พอเสน่ห์แรงด้วย
ถูกสื่อจับตามองตลอดเลยนะว่า
เออเธอจะมีหนุ่มคนใหม่เข้ามาดูแลหัวใจหรือยัง

เดี๋ยวมาดูกันเธอให้คำตอบแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าหลายคนสงสัยก่อนว่าเอ๊ะล่าสุดเนี่ย
นิโคเนี่ยก็ถ่ายรูปคู่กับหนุ่มหล่อดูดี
ไม่ให้คิดไกลได้ไงคุณแจ๊กกะลินนี่คิดไปไกลแล้วนะ
หลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่าหนุ่มคนนี้เป็นใครกัน

คุณบุ๋มปนัดดาตัวจริงคนนี้

แต่ง่ายคือเพื่อนที่สนิทแบบมากค่ะ

หรือว่าเพื่อนสนิทที่ไม่ได้แปลว่าเพื่อนสนิท

เพราะใต้คอมเมนต์เหล่า เอฟ ซี ก็เข้ามากดหัวใจให้

ไม่อยากจะคาใจขอต่อสายตรงเลยนะคะ

ให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยว่าสถานะหัวใจตอนนี้
ได้คำตอบมาว่าไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่แฟนจริงเป็นเพื่อนกันจริง

แล้วก็ถามตรงแหละพี่แกก็หัวเราะเลย
ก็รูปมันออกมาแบบนี้ถามหน่อยละกัน

สรุปก็คือว่าไม่ใช่แฟนเป็นเพื่อนกัน